คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องปอค่ะ
เรายังตามให้นะคะที่ถูกในบอยอดีตสามี
ข่มขู่ลักพาตัวออกมาจากที่ทำงานในกรุงเทพ

แวะชิงรถจับตัวประกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แต่สุดท้ายไปจนมุมถูกจับที่โรงแรมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
เมื่อวานนี้เราเล่าในมุมของอาการบาดเจ็บของน้องปอครับ

นี่คือน้องปอนั่งรถไปกับคุณปวีนานะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในความดูแลของทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ยังพักอยู่กับทางมูลนิธินะคะ
เหตุการณ์ผ่านไปหลายวันแต่คุณผู้ชมสังเกตใบหน้าของน้องปอ
ยังมีร่องรอยบาดแผลที่เยอะมากนะคะ
เบ้าตายังเป็นสีม่วงอยู่เลย
คงไม่ต้องอธิบายว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายยังไงบ้าง

เราเล่าไปด้วยว่าลูกชายของน้องปอซึ่งก็เป็นลูกของในบอยผู้ก่อเหตุด้วยนี่แหละ
เปเปอร์อายุสองขวบไม่สบายหนัก
แต่ก็อาการดีขึ้นแล้วอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
ลูกชายถึงขั้นจำหน้าแม่ไม่ได้เพราะหน้าแม่เนี่ยแผลเต็มเลย

วันนี้ที่นั่งรถไปกับคุณปวีนาค่ะ ครับ
น้องปอบอกว่าจะไปขอโทษตัวประกันสองคน
ที่ถูกในบอยจี้ชิงรถแล้วก็จับนั่งรถมาด้วยอะค่ะ ครับ
คุณยายละมัยกับคุณตาวิมอะค่ะ
นี่นะคะก็เลยเนี่ยนี่คุณระวีการแก้ววิจิตร
ทีมข่าวของเรานั่งรถไปด้วยกันเลยนะคะ

แต่เมื่อวานลูกชายป่วยไงฮะเลยไม่ได้ไป
วีดีโอคอลคุยกันแล้วบอกเดี๋ยววันนี้จะไปหาแล้ว

วันนี้เนี่ยน้องปอเองก็สดชื่นมากขึ้นนะคะ ครับ
ที่เธอสดชื่นมากขึ้นถึงแม้ว่าบาดแผลมันยังไม่หายนะ
บาดแผลทั้งร่างกายแต่จิตใจเริ่มดีขึ้น
เพราะว่าน้องเปเปอร์ลูกชายวัยสองขวบ
อาการดีขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยป่วยหนัก
ตอนนี้น้องเปเปอร์ดื่มนมได้ทานอาหารได้แต่ยังมีไข้อยู่
แต่น้องปอเองก็อุ่นใจแล้วที่ลูกปลอดภัย
ตอนที่นั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยค่ะน้องปอเองก็ตื่นเต้น
ที่จะได้เจอหน้าตายายที่ร่วมชะตากรรมด้วยกันนะคะ
นั่งไปในรถด้วยกันระหว่างที่ในบอยจับตายายเป็นตัวประกัน
แล้วเธอก็นั่งไปด้วยในบอยมีปืนตลอดเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธออยากจะไปขอโทษนะคะ
อยากจะไปขอโทษอยากจะไปขอบคุณ
แต่สิ่งที่เธอพูดทั้งคำขอโทษทั้งคำขอบคุณ
มันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับยายละมัยและตาวิม
ที่ช่วยทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ค่ะ
เดินทางสองชั่วโมงครึ่งค่ะนั่งรถกันไปนะคะ
สุดท้ายไปถึงค่ะบ้านของตะวิมและยายละมัยนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ทันทีที่รถเลี้ยวเข้าไป
ไปถึงนะคะก็มีชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
มีพมมาต้อนรับมารอกันเต็มเลย
นี่คุณปวีนาลงรถไปก่อน น้องปอก็ลงตามมาด้วยนะคะ
แล้วก็คุณระวีการทีมข่าวของเรา
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจอกันค่ะ

เจอกันปุ๊บเนี่ยกอดกันน้ำตาไหลเลยนะคะ
คือคนร่วมชะตากรรมกันมาคุณภาคภูมิ

จับเป็นตัวประกันนะคะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวประกันหมดเลย
ทั้งตายายแล้วก็น้องปอด้วยอะนั่งกันมาในรถน่ะ นี่นะคะ
ยายละมัยกับคุณตาวิมเนี่ยอายุเท่ากันนะฮะ แต่ว่าเขาเป็นลูกเขยกับแม่ยายกันนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ขออนุญาตเรียกเป็นตายายนะเรียกตามน้องปอเรียกนะคะ
นี่นะคะคือทั้งสามคนนะคะทั้งตะวิมยายละมัยและน้องปอ
เขาอยู่ด้วยกันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันร่วมชะตากรรมด้วยกัน
ตั้งแต่เช้าวันที่สิบเก้าธันวาคมถึงประมาณช่วงสี่ทุ่มกว่า
ชั่วโมงค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายที่มันเท่ากันเลยนะคะ
พอเจอหน้ากันกอดกันร้องไห้เลย
คุณปวีนาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวมานั่งคุยกันดีกว่า
แล้วก็ได้คุยกันถึงวินาทีชีวิตของทั้งสามคนนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ นี่ไปกับแม่ไม่ได้โดนเนาะว่าตอนนั้นเขา เขาจะดันคุณคุณลุงคุณป้าเนี่ยเข้าแคปด้านหลังเลย อ่าแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมขับเอง ค่ะ อื มอื ม ให้ประมาณไปส่งสักสักสักสี่ห้าโลใช่ไหม ให้ช่วยเหลือให้ ใช่ค่ะ
ออกจากตรงนี้ไป ก็เลยบอกว่าแม่ไปไม่ได้หรอกลูก ออกไปนี่ก็ตำรวจออกไปนี่ก็ไอ้หลงโม่ก็พูดว่าขอดีขอขออ้อนวอนดีๆเนาะ
ก็เลยบอกไปไม่ได้เขาก็เลยบอกว่า
แล้วเขาก็ชักปืนเลยถามเนี่ยแต่ว่าเขาโหด เขาก็ไม่โหดหรอก เนอะโอเค ไม่ เป็นไร
เขาก็ดีตลอดพูดกับเขาดี
เราก็ ดีใจที่มีวันนี้นะคะ
แล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยก็เรียกร้องอะนะ
อยากจะให้มาตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานไม่ได้มานะคะ
แต่น้องปอนี่ก็สะบักสะบอมมากเหลือเกินมาสองวัน

ขอขอบคุณแทนนะขอขอบคุณทุกคนนะ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ได้ช่วยเหลือกัน
แล้วเราก็คิดว่าการดำเนินการของตำรวจ
ก็คงไปเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ก่อนอื่นปอต้องขอขอบคุณทางท่านปวีนานะคะ
แล้วก็มูลนิธินะคะที่ให้ความช่วยเหลือ

ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากตรงนี้นะคะ
ปอก็ อาจจะไม่ได้กลับมากอดคุณป้าอีกครั้งนะคะ

ในสถานการณ์ที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
ปอก็อยากกราบขอโทษนะคะ

ที่ปอเรียกในขณะที่เราเผชิญชะตากรรมด้วยกันนะคะ ใน
ในวันนี้ปอรู้สึกตื้นตันค่ะ

นี่นะคะ ครับ สิบห้าชั่วโมงนี่ถือว่าเวลาไม่น้อยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทั้งสามคนเล่าให้ฟัง

บอกว่าในบอยเนี่ยเหมือนกับระวังตัวตลอดเวลา
ระหว่างที่อยู่ในรถระหว่างที่อยู่ด้วยกัน
ถือปืนตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบ้างแหละที่หันไปถามตายายว่าหิวไหม
หิวข้าวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ถือปืนตลอด

เพราะฉะนั้นสามคนนี้เนี่ยอยู่บนรถคันเดียวกัน

ความจริงต้องให้น้องปอพาไปดูด้วยซ้ำ
แต่คุณปวีนาก็เอ๊ะไหนไหนลองไปดูหน่อยซิ

ลงข้างทางอยู่ ป่าแถวข้างทางที่สุพรรณบุรี
เนี่ยนะฮะเพราะว่ามาจากกรุงเทพ
แต่ว่าบ้านในบอยเนี่ยเขามีเครือญาติอยู่แถวสุพรรณ

น้องปอก็บอกนู่นฮะ ตรงนั้นแหละ
คือถ้ามองจากบ้านยายละมัยเนี่ย
จะเห็นลักษณะจุดผสมปูนอะแพลนปูนอะ
แต่ชาวบ้านก็จะเรียกแท้งปูนแท้งปูน
น้องปอบอกนั่นน่ะตรงนั้นน่ะนะจำได้เลยนะมองไป
เนี่ย เท้าเปล่าไม่ไม่มีรองเท้า
จอดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะเสียหลักลงข้างทางไปตอนหนีตำรวจ
น้องปอบอกว่าคืนนั้นรถเสียหลักนะครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับ
บอยเนี่ยลงจากรถนะแล้วก็จูงมือเดินเท้าเปล่า
ลัดป่าอ้อยไปแล้วไปหยุดพัก

นะครับ สามกิโลเมตรได้จากรถที่จอดไปต่อไม่ได้เนี่ย
บอยก็ฉุดเธอจูงมือเธอ
เดินผ่านไปเท้าเปล่าด้วยนะ
แล้วไปหยุดพักให้นอนอยู่บนย่าคา
เธอบอกว่าเธอจำได้ว่าเธอเห็นลักษณะ

เธอก็หลับอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะครับเธอเลยจำได้นะครับ
ตรงนั้นก็เป็นคืนวันที่สิบแปดธันวาคม
นอนหลับอยู่ที่นี่ทั้งคืนบนย่าคานะครับ
ตื่นเช้ามาสิบเก้าธันวาคมในบอยจูงมือเธอไปต่ออีก
เดินผ่ากลางไร่อ้อยสามกิโลเมตร
มันเป็นจุดไปถึงไร่มันสำปะหลังนะฮะ
คือตอนนั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าไร่มันเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไปเจอชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็คือตาวิมกับยายละมัยนะ
อันนี้คือรถที่เสียหลักหนีตำรวจแล้วไปพุ่งลงข้างทางเสียหลัก

คือพอตอนเช้าแล้วไปเดินต่อไปถึงไร่มันสำปะหลังเนี่ย
ไปเจอชาวบ้านซึ่งก็คือยายละมัยกับตาวิมมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชิงรถเกิดขึ้น
อย่างที่ยายละมัยเล่าให้ฟังนะที่นายบอยมาบอกพาไปหน่อยพ่อแม่พาไปหน่อย
จะไปเนี่ยพอไม่ไปเนี่ยบอกไปไม่ได้หรอก เอาปืนมาขู่ ก็เลยต้องไป ค่ะ
บริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นไล่อ้อยทั้งหมดเลย
ก็คือตรงที่เขาพาปอเดินมามันจะเป็นโรงงานตรงนั้นนะคะ
ค่ะ คือเรามองเห็นตรงนั้นใช่ค่ะปอจำแท่นปูนตรงนั้นได้ค่ะ
เพราะว่าตอนตอนที่ปอนอนลงอย่างนี้ค่ะซ้ายมือปอปอจะมองเห็นแท่นปูนตรงนี้ ค่ะ
คือจุดที่เรานอนนอนเหรอ ใช่ค่ะคือจุดที่ที่นอนจนถึงเช้าเลย
ตอนนั้นพี่ปอเดินเท้าเปล่าด้วยใช่ไหมครับ เท้าเปล่าไม่ไม่มีรองเท้าค่ะ
หลังจากที่รถเสียหลักแล้วก็คว่ำใช่ค่ะ
แล้วพอตอนเช้าล่ะเราเดินจาก ตรงไหน ตอนเช้าเนี่ยเขาให้เดินย้อนกลับมาทางนี้ค่ะ
เดินย้อนกลับมาฝั่งนี้เลยใช่ค่ะแล้วก็น่าจะช่วงประมาณตรงกลางอะค่ะ
มาเจอพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายอะค่ะเป็นเป็น น่าจะเป็นคนตัดไม้อะค่ะ
ค่ะแล้วพี่เขาบอกว่าให้ไปขอความช่วยเหลือตรงบริเวณตีนเขาตรงนั้นเขาบอกว่ามีบ้านคนค่ะ
แล้วก็เขาก็พาเดินอ้อมมาแล้วก็มาเจอคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณยายละมัยกับตาวิมก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ก็นี่เป็นจุดที่หลังจากดูดูจุดเสร็จนะฮะ นี่ค่ะ
ก็เลยย้อนกลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะมาล่ำลากัน
คุณปวีนากับน้องปอนะครับมาสวมกอดล่ำลายายละมัยกับคุณตาวินอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณชาวโบ้งชาวบ้านนะที่ช่วยกันนะฮะ
คือเยรมัยเองก็กับคุณตวิมเนี่ยก็ขอบคุณน้องปอเหมือนกัน
บอกว่าระหว่างทางที่ถูกจับไปด้วยกันเนี่ยก็ได้น้องปอนี่แหละคอยช่วยประคองสถานการณ์
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกันระหว่างทางนะคะ

ภาพช่วงเวลาที่ต้องโอ้โหชะตากรรมร่วมกันในรถนะคะ
ครับ ทั้งคู่บอกเลยว่าน้องปอมีสติมากนะ
ในช่วงเวลานั้นนะถ้าไม่มีสติไม่ใจเย็นนะ
เหตุการณ์อาจจะไม่จบลงแบบนี้ก็ได้
คือก่อนที่ในบอยถูกจับประมาณสี่ทุ่มกว่าสิบเก้าธันวาคมค่ะ
ขับรถไปถึงรีสอร์ทในบอยปล่อยยายละมัยกับตะวิมที่รีสอร์ท
แล้วก็คุยกันในบอยเรียกว่าพ่อกับแม่นะ

ใช่ค่ะแล้วบอกว่าผมขอเรียกว่าพ่อกับแม่นะขอโทษนะแล้วก้มกราบนะคะ

พอกราบเสร็จบอกว่าอวยพรให้หน่อย

อวยพรให้ด้วยยายละมัยแกก็ใจดีค่ะแกก็อวยพรให้ด้วยนะคะ
บอกว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก

พอเข้าไปในโรงแรมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาขอบคุณเขาจะกราบ แม่ขอโทษนะพ่อขอโทษนะ อ้าวกราบเลยกราบกับพื้นเลย กราบเท้า
เขาก็บอกให้อวยพรให้เขาบอกก็พูดแบบอวยพรให้เขาให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกบอกบอกเขาดีๆแล้วเขาก็ส่งลูก
เขาพูดดีเขาก็จะไม่เครียดเขาก็จะดีอะ
ถ้าแฟนเขาพูดไม่ดีเขาก็จะร้องไห้ ได้

ยายจับไหล่บอยด้วย แล้วเขาบอก ได้ใช่

แม่ไม่ต้องกลัวก็เลยบอกบอยบอยวางปืนทำไม

แล้วเขาก็เขาก็ใส่กระเป๋าเอาไว้ที่ข้างล่างที่ตรงเกียร์รถนะเขาก็ไม่ได้หยิบหนึ่ง
แต่ตอนนี้ทั้งคุณตาคุณยายทั้งคู่ก็สบายใจมากขึ้นนะคะก็ต้องแก้บนกันด้วยนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปไงคะว่าต้องมีอะไรแก้บนกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
เจ้าพ่อเขาแหลมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปซื้อของไหว้ตอนหกโมงเช้าวันนี้ก็มีไก่ห้าตัวมีเหล้าสองขวดนะคะเป็นเหล้าขาว
หัวหมูสองหัวนะคะก็จะทยอยแก้บนตามวัดต่างที่เคยเอ่ยเอาไว้อะค่ะ
ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดชีวิตนะคะ ครับ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีอาการอ่อนเพลียนิดหน่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดขา
ก็ต้องพักผ่อนอีกสักระยะหนึ่งถึงจะสามารถกลับมาทำสวนเหมือนปกติได้ค่ะ ครับ
ก็ผ่านพ้นกันไปได้นะเหตุการณ์นี้ เหลือคือเรื่องการดำเนินคดีกับในบอยนะครับใช่ค่ะ